มาทายกันต่อเลยดีกว่านะคะแต่อันนี้ดิฉันไม่บอกนะว่าอยู่วงการลูกทุ่งหรือว่าวงการอะไร
เพราะว่าเป็นนักร้องเหมือนกันเลยแต่ว่าที่พูดนี้นะไม่ได้เป็นข่าวเฉาค่ะคุณค่ะ
เป็นข่าวดีแต่เราจะพูดเฉยก็ไม่ได้มันไม่สนุกก็เอามาให้คุณผู้ชมเมาส์มอยแบบเดากันดีกว่านะคะเออ
ข่าวดีของนักร้องหนุ่มคนดังท่านหนึ่งนะคะประเด็นบอกว่าช่วงนี้ฮอตเวอร์มาก
แฟนคลับก็มีมาตั้งนานตั้งนานแล้วนะคะแล้วก็มีแฟนเนี่ยคบกันมานานมากด้วยแต่ว่าไม่บอกใคร
และเร็วนี้กำลังจะสละโสดแบบลับค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมมาทายพร้อมกันนะคะ
เดี๋ยวฉันจะใบ้ให้แบบว่าคนใจดีใจดีนิดนึง มาค่ะข้อหนึ่งนะคะ ติดตามกันค่ะ
นักร้องหนุ่มคนนี้เขามีชื่อเล่นเป็นอักษรเดียวนะคะ ลองนึกดูนะคะเอ๊ะอักษรหรือเป็นตัวเลข ใครอะ
ฉันไม่รู้เหมือนกันนะคะ เออไม่ใช่กล้องไปต่อค่ะผู้ชายคนนี้นะคะร้องเพลงมากกว่าสิบปีมาแล้วด้วยนะคะ ไม่ใช่กล้องนะ
หน้าเขานี่นะคะหล่อขาวสายยักษ์กับเกาหลีเลยและจะบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เขาทำเพลงกันเป็นวงด้วย
แล้วก็เคยแยกเดี่ยวมาแล้วด้วยนะคะ ใบให้ชื่อวงเขามีสามพยางค์ค่ะ แยกเดี่ยวด้วย
ง่ายง่ายคิดดูคิดดูตอนนี้รอยหยักสมองทำงานแล้ว แล้วเพลงฮิตเขาก็มีมากมายด้วย
หนึ่งในเพลงฮิตเขานะฮะพูดถึงเรื่องราวของคนที่อยู่บนฟ้าเออนะง่ายขึ้นไหมง่ายขึ้นไหมอยู่วงการมานานมาก
เพิ่งมีผลงานการแสดงปีที่แล้ว อยู่จังหวัดอะไรไหมใบ้ให้อีกเผื่อยังไม่รู้
เป็นนุ่มเมืองเหนือเมืองที่อากาศตอนนี้ต้องใส่หน้ากากเดินกันให้ว่อนเลยนะคะ ไม่เชียงใหม่ก็เชียงราย
เพจละกันนะจ๊ะใบ้อีกนิดนึงนะพี่แจ๊กกะรีนของเราเพิ่งไปสัมภาษณ์มา
พฤศจิกายนที่กรุงเทพนี่แหละค่ะก็แสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ
เผื่อว่าสาวในกรุงเทพของเราจะอกหักได้จากหนุ่มเมืองเหนือคนนี้นะคะ
เพราะว่าเขามีแฟนแล้วและกำลังจะแต่งงานค่ะ